อีกหนึ่งคลิปเผยแพร่ไปเมื่อวานี้นะครับ
เป็นคลิปอันนี้แต่ว่าคนที่นั่งอยู่ในรถเขาไม่นิ่งไง
เขาส่งเสียงเรียกช้างพูดกับช้าง
ท้าทายช้างต่างในขณะที่ถ่ายคลิปไปด้วย
เขายื่นตัวออกไปนอกกระจกแล้วถ่ายคลิปแล้วเอามามา

จนทำให้คนคันที่อยู่ด้านท้ายต้องแซงออกไป
เขาบอกว่าพฤติกรรมแบบนี้อาจจะส่งผลกระทบต่อช้าง

สอบถามไปยังสัตวแพทย์ประจำป่า
ประจำกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ยืนยันออกมาแบบนี้นะคะว่าส่งผลกระทบต่อช้างแน่นอนนะคะ เป็นการยั่วยุช้างนะ
จากกรณีที่คลิปเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวคลิปนี้นะคะ
ไปเที่ยวเขาใหญ่แล้วเขาก็ไปพบช้างป่านี่นะคะ
ตัวนี้กำลังวิ่งมาไล่ตามมาและนักท่องเที่ยวเองก็จอดรถ
แล้วถ่ายคลิปเอาไว้สัตวแพทย์ก็เลยแสดงความกังวล
เพราะว่าจากคลิปนี้จะเห็นว่ามีเสียงเรียก
เรียกช้างให้เข้ามาเข้ามาอยากจะถ่ายเก็บไว้อะไรประมาณนี้นะคะ
บอกว่าจากหนึ่งจะเกิดพฤติกรรมเรียนแบบของกลุ่มนักท่องเที่ยวเอง
รวมทั้งหากช้างทำร้ายคนช้างก็จะตกเป็นจำเลยของสิ่งแวดล้อมทันที
นี่ค่ะ ค่ะ แล้วเขาก็วิ่งมาแล้วนะฮะ
เขาบอกเหมือนเป็นการส่งเสียงไปรบกวนเขา
และในบางคนในโลกโซเชียลเขาวิพากษ์วิจารณ์ว่าช้างเป็นเหมือนสัตว์ศักดิ์สิทธิ์นะ
อย่าไปท้าทายเขาอะไรอย่างนี้บางคนเจอยกมือไหว้เลยแหละ
ใช่ค่ะฟังเสียงสัตวแพทย์หน่อยค่ะ
ช้างเนี่ยเขาได้ยินเสียงที่ความถี่ต่ำๆประมาณ สิบสองถึงยี่สิบ
สี่ เฮิร์ตซ์ เพราะฉะนั้นในคลิปที่เราเห็นเนี่ยเป็นการตะโกนด้วยเสียงแหลมๆดังๆ

เป็นตัวกระตุ้นให้ช้างเนี่ยเกิดความหงุดหงิดเกิดความเครียด
เพราะฉะนั้นสภาพแวดล้อมเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญนะ
ที่ทำให้ช้างเนี่ยแสดงพฤติกรรมหรือสัญชาตญาณบางอย่างออกมา
เราจะเห็นว่าช้างก็จะวิ่งไล่มาที่รถ
แล้วคนก็ขับรถหนี นะฮะก็เกิดความตื่นเต้นไป
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ได้จบเท่านั้น
มันไม่ได้จบแค่ว่ารถคันนี้รอดปลอดภัยแล้วก็จบ
เขาก็อาจจะไปทำกับรถคันอื่น นะฮะอาจไปเล่นกับรถคันอื่น
ไปทำอันตรายกับรถคันอื่นซึ่งรถเหล่านี้เขาไม่รู้ตัว
หมอล็อตหมอล็อตก็คือนายสัตวแพทย์ภัทรพลมณีอ่อน
ยืนยันบอกว่าหลังจากนี้ไปถ้าเกิดอะไรขึ้น
ช้างจะเป็นจำเลยสิ่งแวดล้อมนะคะ นอกจากนี้ค่ะได้บอกเตือนไปด้วยนะคะ
บอกว่าที่ทำแบบนี้ไปทำให้ช้างเขาเกิดการเรียนรู้ว่าตัวเขาเองมีกำลังมหาศาล
ปกป้องอันตรายที่จะเกิดขึ้นตัวเองและจะเกิดจากการกระทำของมนุษย์ได้
ทำให้เขานี่มีความคุ้นชินและอาจจะมีเหตุการณ์ช้างมาทำร้ายคนมากขึ้นอีกด้วย
รวมทั้งในคลิปจะเห็นว่ามีเด็กอยู่ในรถด้วยนะคะ ซึ่งก็ไม่สามารถรับรู้ได้ว่าเด็กเจออะไรมาบ้างครับ
ทัศนคติของเด็กที่มีต่อช้างหลังจากนี้จะเป็นอย่างไร หรือว่าจะทำให้เด็กรู้สึกว่าสนุก
อาจจะมีการเรียนแบบการกระทำในลักษณะนั้นหรืออาจจะมีทัศนคติที่ไม่ดีต่อช้างไปเลย
อันนี้เด็กเขาก็ไม่ได้บอกออกมานะคะสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นผลกระทบที่มีปัจจัยมาจากมนุษย์ทั้งสิ้น
ช้างเขาเกิดการจดจำจดจำรถ ถ้าเขาจำรถได้สีแบบนี้ เขาไม่ได้จำทรงนะคะ
และถ้ามีรถสีแบบนี้ผ่านมาอีก เขาก็จะคิดว่าเป็นรถสีที่ยั่วยุเขาทุกคันที่สีแบบเดียวกัน